คุณผู้ชมค่ะแน่นอนว่าเหตุการณ์นี้เราต้องตามความคืบหน้านะคะ
เช้าของวันนี้บริเวณจุดเกิดเหตุเป็นอย่างไร
เพราะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไทยรัฐทีวีปักหลักอยู่ในพื้นที่
เห็นบอกนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่พยายามไป
รื้อโครงสร้างค่อยรื้อและต้องทำด้วยความระมัดระวัง
โดยผู้สื่อข่าวของเราคุณจิรยุบุญชูค่ะ
รออยู่ในพื้นที่เกิดเหตุแล้วค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญครับ

คุณผู้ชมครับสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
แม้จะมีฝนตกลงมาโปรยปลายอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ทางเจ้าหน้าที่เองก็ยังคงทำการเร่งลื้อถอน
ชิ้นส่วนของ อ่าสะพานที่ถล่มลงมากันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งการทำงานในวันนี้อุปสรรคสำคัญก็คือว่าพื้นที่ที่มีจำนวนจำกัดนะครับ
รวมถึงจุดที่ต้องมีการตัดเหล็กชิ้นส่วนของสะพานเนี่ยครับ
อยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมันด้วยครับ
ในส่วนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
จะมีการใช้เครนจำนวนสองคันนะครับโดยคันหนึ่งจะทำหน้าที่ใช้สลิงมัดยึด
โครงเหล็กที่ถล่มลงมาเอาไว้เพื่อไม่ให้มีการซุดตัวเพิ่มเติมนะครับ
จากนี้บริเวณด้านในจะมีเจ้าหน้าที่บางส่วนนะครับ
เข้าไปทำการตัดเหล็กออกเป็นชิ้นนะครับ

เนื่องจากโครงเหล็กมีขนาดใหญ่และน้ำหนักที่มากนะครับ
จึงทำให้ไม่สามารถเคลื่อนย้ายทั้งชิ้นได้
ส่วนเครนอีกคันนะครับจะทำหน้าที่ยกเหล็กที่ถูกตัดออกเป็นชิ้น
รวมถึงเศษปูนขนาดใหญ่และรถยนต์ที่ถูกโครงเหล็กทับเอาไว้นะครับ
ซึ่งจะทำการยกออกมาทีละชิ้นอย่างช้านะครับ
โดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักและไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนด้วยครับ
แม้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับจะมีฝนตกลงมาตลอดนะครับ
แต่ทางเจ้าหน้าที่เองก็ยังคงปฏิบัติงานกันอย่างต่อเนื่อง
แต่จะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าพื้นที่เหยียบขึ้นไปตัดเหล็กนั้น
ลื่นกว่าปกติแล้วครับแล้วก็กลัวว่าจะได้รับอุบัติเหตุ
ระหว่างการปฏิบัติงานด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางนายณรงค์เรืองศรี
รองปลัดกรุงเทพมหานครได้เปิดเผยว่าในตอนนี้นะครับ
สิ่งที่ต้องดำเนินการคือการเร่งรื้อโครงสร้างที่เสียหายนะครับ
เพราะมีผลกระทบในเรื่องของการจราจรโดยมีการวางแผนการรื้อย้าย
คือให้ทางผู้รับเหมาได้มีการเตรียมเครื่องมือในการรื้อย้ายทั้งเคลนขนาดสองร้อยตัน
และเครนขนาดห้าสิบตันมายึดกับโครงเหล็กเอาไว้
เพื่อไม่ให้ล้มลงมาอีกนะครับส่วนเทคนิคในการลื้อนั้น
จะทำการตัดชิ้นส่วนโครงสร้างเหมือนกับการแบ่งเค้กนะครับ
แล้วก็ขนขึ้นรถบรรทุกแล้วย้ายออกไปจากพื้นที่เพื่อทำการเปิดการจราจรให้สัญจรได้นะครับ
โดยคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณเจ็ดวันด้วยกันนะครับ ในส่วนของสาเหตุที่สะพานถล่มลงมาในครั้งนี้
ตอนนี้นะครับยังอยู่ระหว่างการวิเคราะห์ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ
ซึ่งต้องมีการวิเคราะห์หลายแนวทางโดยดูข้อมูลรายละเอียดเป็นหลักนะครับ
ทั้งภาพตอนที่เกิดเหตุที่ถ่ายโดยประชาชนและจะมีการนำโดรนขึ้นบินดูสภาพความเสียหาย
จากนั้นจะต้องนำข้อมูลมาวิเคราะห์ว่าสะพานมีการเคลื่อนตัวอย่างไร
ก่อนที่จะถล่มลงมานั่นเองนะครับ หลังจากนี้นะครับ
จะมีการซ่อมแซมหรือสร้างต่อยังไงยังไม่สามารถบอกได้
เพราะแนวทางตอนนี้ต้องแก้ไขส่วนที่เสียหายก่อนแล้วค่อยมาวิเคราะห์กันต่อนะครับ
ส่วนการทำงานในวันนี้ต้องยอมรับว่ามีความเสี่ยงสูงพอสมควรนะครับ
อุปสรรคในการทำงานนั่นก็คือสภาพที่มีอย่างจำกัด
ทำให้การทำงานอาจไม่คล่องตัวเท่าที่ควรนะครับ
และต้องระมัดระวังในจุดที่อยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมันนะครับ
โดยต้องมีการวัดค่าแก๊สตลอดเวลา
ซึ่งจุดนี้ได้เน้นย้ำกับเจ้าหน้าที่แล้วว่า
ต้องดูแลเป็นพิเศษเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายครับ
เร่งรัดในเรื่องของการที่จะลื้อโครงสร้าง

ที่ที่เห็นอยู่ทางด้านหลังเนี่ยนะครับ
ซึ่งโครงสร้างดังกล่าวเนี่ยมันจะกระทบกับเรื่องของการจราจร
และส่วนหนึ่งก็กีดขวางที่อาจ เกิดความเสี่ยง
ต้องตัดซอยการตัดซอยเนี่ยตอนนี้เขาประกอบเป็นชิ้นยาว
เราก็จะมีเคนสองร้อยตันยกถ่วงไว้
พอยกไว้แล้วก็จะมีเคนตัวเล็กสำหรับพยุง
เพื่อที่จะทำงานตัดเป่า

เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าอยู่ประมาณไม่เกินเจ็ดวัน
ในขณะที่ผู้อำนวยการเขตลาดกระบัง
ได้เปิดเผยว่าในส่วนของถนนแพ่งหลวง
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุทั้งขาเข้าและขาออก
ได้มีการปิดช่องทางจราจรเป็น ได้มีการปิดช่องทางจราจร

แต่ก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้สัญจร
โดยการเปิดซอยทางลัดทางเชื่อม

ก็คือสามารถขับทางถนนแพ่งหลวงซอยหกและซอยแปด

ส่วนขาออกกรทมไม่มีปัญหาเรื่องการจราจรนะครับ

มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสิบห้าราย
และเสียชีวิตจำนวนสองรายด้วยกันครับ

เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับ

รวมถึงเจ้าหน้าที่บางส่วนที่เข้าไปตัดเหล็กด้านในนะครับ
บริเวณด้านนอกนะครับจะมีเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งนะครับ
มาดูแลการจราจรบนถนนหลวงเพ่ง

การจราจรการจราจรสามารถเคลื่อนตัวได้แล้ว

โดยจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยให้สัญญาณครับ
และนี่ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
ตอนนี้ขอเชิญกลับไปที่สถานีครับ